โพสต์เอาไว้แล้วก็น่าสนใจมากนะคะ
เป็นลักษณะคล้ายกับการอุปมาอุปมัยเปรียบเปลยเรื่องของความเป็นเพื่อน
แล้วก็บอกเลยว่าฝากไปถึงอดีตเพื่อนรักละมั้ง

คุณผู้ชมลองดูข้อความที่คุณวิโรธลักษณะดีศรโพสต์เอาไว้นิดหนึ่ง

เหมือนเพื่อนกำลังจะถูกหลอกพาไปปล้น

ทำให้ผมนึกถึงเหตุการณ์เมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อน สิบเก้า พฤษภาคมปี ห้าห้า
เพื่อนรักคนนึงกำลังพูดกันว่าก้าวไกลทำมาเยอะ

เหมือนกับจะว่ายน้ำข้ามฝั่ง
ก้าวไกลก็แจวเรือพาผมข้ามฝั่ง

ก้าวไกลจะแบกเรือมาขึ้นภูเขาด้วยทำไมเนี่ย
ถึงเวลาที่ผมคงต้องนั่งรถขึ้นภูเขาแล้วละมั้ง
แต่ผมไม่เคยลืมคนขับเรือที่มาส่งนะ
ผมต้องหันกลับไปขอบคุณคนที่ขับเรือมาส่ง
ผมอยากตะโกนบอกเพื่อนรักคนนั้นด้วยความเป็นห่วงว่า

มันหลอกพาไปปล้นแล้วยิงทิ้งบนภูเขา
อย่าไปติดรถคนอื่นขึ้นภูเขา ครับ

เรือลำนี้ยังรอนายอยู่

ฝากถึงเพื่อนนะให้ระวังนะจะโดนหลอกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้เป็นห่วงเพื่อนรักอย่างเพื่อไทยหรืออะไรยังไง
หรือเปล่าคนก็มองไปถึงแบบนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมในลักษณะที่ว่าที่มองว่า
เหมือนกับเป็นแผนร้ายกลุ่มโจรหลอกไปยิงทิ้งบนภูเขาอะค่ะ
กันนะคะก็ลองดูจำนวนสสแต่ละ
ที่โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คของคุณวิโรธก็แล้วกันคือเอาจริงจริงแล้วเนี่ย
เหมือนกับที่รวมกันเดิมอะแปดพรรคเดิมมันก็คือสามร้อยสิบสองเสียง
ใช่ไหมคะแต่ถ้าคิดเฉพาะก้าวไกลกับเพื่อไทย
มันก็สองร้อยเก้าสิบสองแล้วอะยังไงมันก็ชนะฝั่งร้อยแปดสิบแปด
แต่ตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะว่าทางลุงเขาเนี่ย
มีเสียงสวอยู่ด้วยไงยังไงยังไงมันก็ยากนะ
ถ้าจะจัดตั้งรัฐบาลอะไรแบบเนี้ยก็คือจริงแล้วรวมเสียงของแต่ละพักเนี่ย
เขารวมหมดเลยนะ ที่เคยรวมกันเอาไว้แบบ ครับ
อาจจะมีภูมิใจไทยมาเพิ่มอะไรมาเพิ่มใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ
อย่างที่ขึ้นให้หน้าจอสูตรจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้
ก้าวไกลอยู่เหมือนเดิมมีเพื่อไทยด้วยแล้วก็มีพรรคอื่นๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
คุณผู้ชมคะ คุณวิโรธบอกว่าแต่ ถ้าเกิดจะไปขอสองลุง
สองพรรคเนี่ยมาโหวตให้เพื่อไทยฟรีๆ
โดยไม่ร่วมรัฐบาลมันเป็นไปได้ไหม น่าจะยากมั้งฮะ
คุณวิโรธเขามอง หรือ จะให้เขา กดปุ่มให้สว โหวตให้เพื่อไทย
ไปขอให้ทางลุงคุยให้กับทางสวเพื่อให้สวโหวตให้เพื่อไทย
จะได้ไหมเนี่ย ครับ มันเป็นไปได้ไหม ยังไงยังไงสองลุง
เขาก็ต้องมีเงื่อนไขในการขอร่วมรัฐบาลอยู่แล้วไม่มีใครมาทำอะไรให้ฟรีๆ
ลักษณะประมาณแบบนี้นะคะก็เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวล
เดี๋ยวคุณผู้ชมลงไปอ่านเพิ่มเติมในเฟซบุ๊คของคุณวิโรธคือมันยาวมาก
แต่มิ้วจะขอสรุปปิดท้ายเอาไว้ว่าคุณวิโรธโพสต์ว่า
ผมเป็นห่วงมากว่าเพื่อไทยเพื่อนรักของผมกำลังตกหลุมพราง
อุบายหลอกให้สลัดก้าวไกลทิ้งเพื่อนแท้อย่างคนเสื้อแดง
ประหนึ่งวางอาวุธแล้วยอมให้ใส่กุญแจมือ
เอาถุงดำคลุมหัวแล้วเดินไปขึ้นรถตู้ไปกับโจร
ก็หวังว่าเพื่อนจะคิดได้หันหลังกลับมา
มาที่เรือลำเดิม ประมาณแบบนี้ค่ะ ครับ
เรือยังรออยู่ไม่อย่างนั้นคนบนเรือคงได้ยินเสียงปั้ง
ลอยมาจากบนภูเขา ประหนึ่งว่าถูกหลอกไปยิงบนภูเขาอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันยาวมากนะคะมิ้วก็เลยขอสรุปเป็นใจความสั้นแบบนี้ก็แล้วกัน